สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา วันนี้จนถึงช่วงสุดสัปดาห์
อิทธิพลจากร่องฝนทำให้พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
รวมถึงกรุงเทพมหานครฝนเพิ่มขึ้นค่ะปัจจัยสภาพอากาศช่วงนี้
เกิดจากลมหนาวที่อ่อนกำลังลงทำให้ตอนบนของประเทศไทย
อุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าช่วงดึกจนถึงช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นเย็น
และมีหมอกปกคลุมยอดเขา ส่วนกลางวันอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ค่ะ
พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศไปจนถึงพื้นที่ภาคใต้
มีร่องฝนพาดผ่านและมีลมตะวันออกพัดเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่
ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ ส่วนวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลภาคใต้คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ส่วนจุดที่มีอากาศค่อนข้างเย็นพื้นที่ภาคเหนือ
ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่ สิบ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานที่ภูเรือจังหวัดเลย สิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกเขาเขียวจังหวัดนครนายก สิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เหมาะกับคนที่รักธรรมชาติ
เตรียมท่องเที่ยวกลางเต็นท์นอนป่ากันได้เลยนะคะ